มาดูเรื่องของการเมืองกันบ้างกับการเคลื่อนไหวเมื่อวาน
กิจกรรมนะครับครบรอบ แปดสิบห้า ปีของวันเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองสี่เจ็ดห้า นั่นเอง
ใช่แล้วค่ะก็มีเวทีสัมมนาหลายแห่งเลย
คุณผู้ชมค่ะนอกจากจะมีข้อแนะนำดีจากนักวิชาการของไทยแล้ว
นักวิชาการต่างชาติเองก็มีข้อแนะนำสำหรับการเมืองไทยด้วยนะคะ
มาดูกันหน่อยค่ะสำหรับเมื่อวานนี้
บรรยากาศที่เกิดขึ้นนะคะคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ก็จัดเวทีเสวนาหัวข้อประชาธิปไตยการศึกษาและความเป็นพลเมือง
โดยมีมุมมองจากนักวิชาการต่างประเทศที่มีความเห็นตรงกันบอกว่า
ปลูกฝังความเป็นพลเมืองที่ดีของสถาบันการศึกษา
ต้องไม่มองประชาธิปไตยเพียงเรื่องของการลงคะแนนผ่านการเลือกตั้ง
แต่ต้องทำให้เด็กมีบทบาทสำคัญในการสร้างประวัติศาสตร์
เรียนรู้จากความคิดเห็นที่ต่างกัน
แล้วก็สอนให้ตั้งคำถามกับการเปลี่ยนแปลงทางสังคม
พร้อมกับมีการยกตัวอย่างของต่างประเทศนะคะนั่นก็คือสิงคโปร์นั่นเองค่ะ
เขาบอกว่าสิงคโปร์มีความเป็นบริบทเป็นพลเมือง
บอกว่าให้พลเมืองคำนึงถึงประโยชน์จากความเป็นเอกภาพของชาติ
ส่วนการวิจารณ์รัฐบาลของสิงคโปร์ก็จะเป็นไปในลักษณะ
คือเชิงสร้างสรรค์ให้ข้อเสนอแนะแล้วก็มีจุดร่วมเดียวกัน
คือความรักต่อชาตินั่นเองค่ะ
เช่นเดียวกับพักใต้เตียงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ
ก็ได้จัดเสวนาวิชาการในหัวข้อ ขุดรากถอนโคน โค่นมรดกคณะราษฎร
โดยนายสุลักษณ์ศิวรักษ์หรือว่าสศิวรักษ์เนี่ยนะคะบอกว่า
มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า เป็นวันสำคัญที่สุดของคนไทย
ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครอง
โดยคณะราชมีความต้องการที่จะทำให้ประเทศไทย
เป็นประชาธิปไตยแบบสหรัฐอเมริกา
แต่ว่าเรายังยึดติดกับค่านิยมความเป็นศักดินา
ที่มีมาก่อนสมัยการเปลี่ยนแปลงการปกครอง
ดังนั้นเราต้องมามองที่หัวใจสำคัญของประชาธิปไตย
คือการให้ทุกคนมีสิทธิ์มีเสียง
กล้าพูดกล้าคุยความจริงใจต่อกัน
แล้วก็ผู้มีอำนาจก็จะต้องรับฟังด้วย

พร้อมเรียกร้องให้เอาคอสชคืนไป
สศิวรักษ์บอกแบบนี้ เอาประชาธิปไตยคืนมาค่ะ
เอาสาระประชาธิปไตยคืนมานะฮะ
เมื่อวานก็หลายพื้นที่จัดกิจกรรมกัน
โดยเฉพาะฝากฝั่งของนักวิชาการนะครับ